สลัดสูทสวมเสื้อกีฬากางเกงขาสั้น พลิกบทบาทจากนักการเมืองหน้าเกรงขามแถวหน้าของไทย
มาเดินตามความฝัน สร้างผืนแผ่นดินเกิด เป็นอาณาจักรกีฬาครบวงจร
ความตั้งใจของผมเนี่ย คือตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเราก็รู้ว่า
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมันคือลมหายใจของบุรีรัมย์
สำหรับคนที่มาดูกีฬามาเล่นกีฬามาฟื้นฟูร่างกาย
ร่วมกระเทาะฝัน เนวินชิดชอบ ผู้ชายนักสร้าง ในถอดสูตร ทางไทยรัฐนิวโชว์
วันอาทิตย์ที่ หก มีนาคมนี้